ถูกทิ้งไว้ที่กองขยะนะฮะซึ่งปรากฏว่าทางญาติญาติเนี่ยเขาบอกว่าหายตัวไป
หายตัวไปตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมนะครับขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ติดต่อไม่ได้เลยนะโทรไปก็ไม่รับสายนะครับไม่โทรกลับด้วย
ปกติกลับบ้านทุกวันลูกชายก็ไปแจ้งความไว้ที่สพสันทราย
จนเช้าสิบแปดกรกฎาคมตำรวจโทรมาบอกว่า พบกลายเป็นศพแล้วนะครับ
คือเขาเป็นอสมทำงานจิตอาสาช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนมาตลอดนะครับ
เปิดร้านซักอบรีดรับเย็บผ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ถูกมัดด้วยเชือกด้วยนะฮะศพเนี่ยทิ้งไว้รวมกับกองขยะที่ริมถนน
สายเชียงใหม่เสมิงนะครับ ผู้ตายก็มีลักษณะร่องรอยของรอยสักนะ
ญาติเขาเลยจำได้ชัดเจนแล้วก็ท้องก็จะโตหน่อยเพราะว่าเคยผ่าตัดท้องมานะครับ
วันนี้ความคืบหน้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ญาติของนางสาวิลาวันนะฮะ
ที่ถูกฆาตกรรมนางสาวิราวัลบุญเรืองอายุห้าสิบปีวันนี้ก็ไปรับศพ
เชิญดวงวิญญาณแล้วนะครับ โดยลูกชายของผู้ตายบอกว่าจากนี้ไปก็คงต้องขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แต่อยากฝากไปถึงคนที่ฆ่าแม่
ใครทำอะไรจะต้องได้รับกรรมนั้นนะหลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่สพเสมิง
เพื่อนำหลักฐานเอกสารไปขอรับศพแม่
แม่นี่คือเป็นเสาหลักของครอบครัวเราเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นลูกคนเดียวของแกไม่ได้เป็นน้าเป็นญาติพี่น้องกันครับ
ไม่มีแม่เราก็ต้องเราจะทำยังไงต่อไปครับตอนนี้
ก็สู้ต่อไปครับกัดฟันต่อไป
อยากจะฝากถึงคนที่ทำร้ายแม่เรายังไงครับ ก็
ปล่อยตามเวรตามกรรมครับตามตำรวจให้เขาจัดการดีกว่า
คือทางคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ผู้ตายเองก็ไม่ได้มีศัตรูไม่มีอะไรที่ไหนนะ
นอกจากจะมีประเด็นหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ผู้ชายคนหนึ่งที่มาติดพันธุ์อยู่
แล้วเขาเป็นอดีตทหารนอกราชการซึ่งก็มีภรรยาอยู่

เคยก่อเหตุถึงขั้นมีการมาทะเลาะวิวาดกันจนต้องไปแจ้งความเอาไว้

หรือจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์หรือไม่เนี่ยนะฮะ

แต่ตอนนี้ดูเหมือนขมวดมาแล้วว่าเป็นเรื่องของชู้สาวนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวีรชัยวิชัยธนพัฒน์

ตำรวจชุดสืบสวนได้ระดมกำลัง ออกลงพื้นที่หาข่าว
แล้วก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายนำศพไปทิ้งนะครับ
จากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะแล้วก็จอดรถเดินเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง

จากนั้นได้ไปนั่งพูดคุยตกลงเคลียร์ปัญหาโดยในร้านมีคนร้ายอยู่ สามสี่ คนด้วยกันนะครับ
เมื่อผู้ตายพูดคุยตกลงกันไม่ได้หนึ่งในนั้นได้ใช้ไม้ตีเข้าที่ใบหน้าผู้ตายแบบไม่ยั้งจนเสียชีวิต
ก็เลยมีร่องรอยถูกตีที่ใบหน้านะครับที่ศพ แล้วก็ช่วยกันนำร่างผู้ตายห่อกับแผ่นไวนินประกาศขายที่ดิน
แล้วเอาไปผูกกับราวไม้ไผ่ จากนั้นจึงทำการแบกฝั่งละคนยกศพขึ้นใส่รถกระบะ
แล้วคนร้ายก็ขับรถกระบะเอาศพไปทิ้งที่กองขยะริมถนนสายเชียงใหม่เสมิง
อันนี้จากการสืบสวนเบื้องต้นของตำรวจที่ได้มานะ ซึ่งทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ กำลังตรวจเช็คการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
พบว่ามีการใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายในพื้นที่อำเภอแม่ริม
ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอำเภอเสมิงคาดว่าเป็นจุดที่ผู้ตายถูกฆ่า
แล้วคนร้ายก็ใช้ป้ายไวนินประกาศขายที่ดินหอพัก
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ในป้ายไวนินที่ ติดอยู่นะครับ
เจ้าของเขาเลิกใช้ไปสามปีแล้ว
จากการสอบสวนพยานหลักฐานพยานแวดล้อมทางนิติวิทยาศาสตร์

ตำรวจบอกว่าอีกไม่นานคาดว่าได้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแน่
ผู้ต้องสงสัยตอนนี้เท่าที่ทราบความเคลื่อนไหว
หลบหนีออกนอกพื้นที่เชียงใหม่ไปแล้ว

สาเหตุนั้นน้ำหนักก็คือเรื่องของชู้สาว

แต่ไม่รู้ว่าที่ไปคุยไปเคลียร์กันเนี่ย

บ้างเอาเป็นว่าตกลงกันไม่ได้เลยถูกฆ่าเลย